เล็กบอลนะครับเราคงต้องสร้างทีมกันใหม่นะครับ
เพราะว่านักกีฬาตัวหลักเองทั้งห้าคนที่กลุ่มแฟนวอเล็กบอล
ร่วมกันเนี่ยก็บอกว่าจะเลิกเล่นทีมชาติ
แต่ความชัดเจนยังไม่ได้ออกมาจากปากพวกเธอ
เพียงแค่ว่าเธอพูดนะครับกับดาราคนหนึ่งนั่นก็คือ
พี่เปิ้ลนาคอนศิลาชัยครับ
ก็ไปเจอกันที่โรงแรมที่พักนะครับ

ก็มีการพูดคุยกันแต่มันเหมือนที่เล่นที่จริงไง
เราเจอกันแบบนี้เราทักทายกันนะครับ

ก็คงจะทราบแล้วว่าอายุก็ไม่ใช่น้อยกันแล้วนะครับ
แต่จริงเนี่ยผมว่าบางคนก็ยังเป็นแกนหลักของทีม

ในช่วงหลังเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนครับ

น่าจะมีออนุมาเนี่ยอาจจะเลิกนะครับ
แล้วก็มีมริกากันทองว่าเรื่องของสุขภาพ
ว่าพวกเขาจะประกาศเลิกเล่นตอนไหน

อย่าง พวกวิลาวันอภิญญาพงศ์เองนะครับ
หรือว่าทั้งตัวนุสรานะครับ

ก็มีการโพสต์ขอบคุณซึ่งกันและกันนะครับ